คือแม้ว่าจะเป็นที่ที่เป็นลานจอดรถของห้างแต่ในช่วงเวลาที่มันกำลัง ครับ
โพลเพลเนี่ยอย่างเช่นช่วงสองทุ่มสามทุ่มมันอันตราย เธอเนี่ยไปออกกำลังกายในฟิต
จะไปรู้ว่ามีคนไปนั่งรอเพื่อที่จะมาปล้นเธอ แล้วผู้ชายคนนี้คนก่อเหตุเดินตามเธอไปถึงลานจอดรถในห้าง เอามีดแทงเธอเลือดอาบคุณผู้ชม เนี่ยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริง คุณผู้ชมลองไปดูกล้องวงจรปิดหน่อยค่ะ
ตัวผู้บาดเจ็บนะคะคุณผู้ชมคะเขาเดินมาที่ลานจอดรถของห้างหลังออกกำลังกายเสร็จเธอก็กำลังจะไปที่รถของเธอแล้วขับกลับบ้านตัวผู้ก่อเหตุคอยเดินตามมาแล้วคุณผู้ชมดูจังหวะ เขาไปล็อกคอหญิงสาวคนนี้ค่ะแล้วมีดเอามีดออกมาเสร็จแล้วก็แทงเข้าไปสรุปแล้วคือกลายเป็นไปแทงโดนบริเวณประมาณแขนซ้ายของเธอแต่เลือดเนี่ยไหล
โดยเธอเนี่ยมีการไปโพสต์ข้อความเอาไว้เอามาเตือนภัยค่ะโดยในข้อความที่เธอโพสต์ไว้เนี่ยเธอบอกไว้แบบนี้บอกว่าเธอไปออกกำลังกายในฟิตเนสเดินไปลานจอดรถคนร้ายเข้ามาแทงสติสำคัญมากๆอย่าทำตามถ้าคนร้ายต้อนเราให้ไปที่ลับเพราะว่าคุณอาจจะตุยตุยในที่นี้ก็คือหมายถึงเธออาจจะตายได้กรณีนี้เธอเลือกที่จะยื้ออยู่ในที่โล่งแจ้งเพราะมีโอกาสรอดมากกว่าคนร้ายแทง
คม ชั้น สี่ ของลานจอดรถห้างแห่งหนึ่งเป็นห้างดังด้วยคุณผู้ชม สุดท้ายเนี่ยจังหวะเหมือนมีพนักงานเดินมาพอดีก็เลยช่วยเหลือเธอได้และนำตัวเธอส่งโรงพยาบาล หลังจากนั้นเธอไปทำการแจ้งความเอาไว้นะคะตำรวจทำงานเร็วมากคุณผู้ชมคะ
แกะรอยจากกล้องวงจรปิดนี้เลยแล้วจับตุมกุมตัวคนก่อเหตุได้อย่าง
รวดเร็วเพราะวันรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งต่อมาเท่านั้น
คนก่อเหตุก็คือนายนิกรกองเกิดอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เขาเป็นชาวจังหวัดขอนแก่น นี่เป็นภาพที่เขาเดินอยู่ภายในห้างนะคุณผู้ชมเนี่ยแต่
ตัวรัดกุมใส่หมวกใส่เสื้อแจ็คเก็ตกางเกงขายาวใส่หน้ากากอนามัยแมสปิดบังใบหน้านะคะ ตำรวจไปจับได้ที่ห้องเช่านะคะ
ไม่มีเลขที่อยู่ในซอยสแกงามสิบสี่อยู่ที่เขตบังขุนเทียน
ของกลางก็เจอมีดพับหนึ่งเล่มแล้วก็เสื้อผ้าชุดแต่งกายทั้งหมด
ที่เขาใช้วันก่อเหตุนั่นแหละค่ะนายนิกรสารภาพแบบนี้บอก
ก่อนก่อเหตุผมนั่งมอเตอร์ไซค์วินมอเตอร์ไซค์นี่แหละมาจากที่พัก
แล้วผมก็เดินขึ้นสะพานลอยข้ามฝั่งนะไปขึ้นรถเมล์แล้วไปลงหน้าห้าง
ก่อนที่ผมจะเข้าไปก่อเหตุพอก่อเหตุเสร็จผมก็เรียกแท็กซี่หนีไป
จนสุดท้ายมาถูกจับกลุ่มได้ที่สำคัญนะคุณผู้ชมค่ะ
เขาเนี่ยใช้เวลาในการก่อเหตุเพราะเขาบอกว่า
เขาไปนั่งรออยู่หน้าฟิตเน็ตถึงสองชั่วโมงก่อนลงมือ
เห็นผู้เสียหายเนี่ยออกมาจากฟิสเน็ตก็เลยเดินตามไปที่ลานจอดรถ
เจ้าตัวบอกว่าผมไม่ได้ติดการพนันผมไม่ได้เสพยา
แล้วผมก็เอาเงินที่ได้เป็นแค่ร้อยกว่าบาทนั้นไปใช้จ่ายทั่วไป
ส่วนบัตรเครดิตเขาก็โยนทิ้งไปเพราะมีบัตรเครดิตของผู้เสียหายเนี่ย
ติดไปด้วยที่เขาได้นะคะอะลองฟังเสียงผู้ก่อเหตุดูค่ะ
รู้ก็มีตังค์อะ ครับมันมัน ไม่ไม่มันผมผมผมไม่ แล้วเราถึงขนาดต้องแทงเขาเลย
แทงจริงพี่คือตอนนั้นนะพี่ผมผมแค่แค่จะแบบว่าจะจะทำทำท่าเฉยพี่แต่แต่ว่าเพราะมันผมครั้งทำครั้งแรกไงพี่มันก็เลย เฮ้ยมีการเตรียมตัวไปอย่างดีเลยนี่ว่า ใส่เสื้อถอดเสื้อ ครับผม ทำไปเพราะว่า คือผมอารมณ์ชั่ววูบ ครับผม อารมณ์ชั่ววูบใช่ไหม แล้วทำมากี่ครั้งแล้วเนี่ย
เนี่ยค่ะนี่ก็เป็นคำรับสารภาพของตัวเองนะคะ
แต่ทีนี้คุณผู้ชมรู้ไหมว่าคือจริงตัวผู้เสียหายผู้บาดเจ็บ
เธอเตือนไว้ด้วยนะเธอบอกว่าจริงคนร้ายนายนิกร
ต้อนเธอแล้วสั่งให้เธอไปขึ้นรถด้วย
บอกว่าให้ไปขึ้นรถรถอยู่ไหนรถอยู่ไหน
บอกว่าให้ไปขึ้นรถของเธอแต่เธอบอกเธอไม่ยอมนะคะ
ก็เลยอาจจะเป็นเหตุที่ทำให้เธอรอดมาได้เพราะอยู่ในที่โล่งแจ้ง
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาชิงทรัพย์โดยใช้อาวุธมีดนะคะ
แล้วก็ดำเนินคดีเนี่ยค่ะตามกฎหมายต่อไปแหละ
กลัวมากเลยนะคะเหตุการณ์นี้